เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
เจ้าของเนี่ยนะคะเป็นพยาบาลด้วย

เหมือนพี่ผู้ชมหนูน่ะ
เป็นแบบละเอียดเลยอะจนมันเหมือนเป็นผ้าขนหนูนุ่มๆสีน้ำตาล ใช่ เป็นขนของผ้าขนหนูนะ
แล้วก็มีป้ายชื่อร้านคาดไว้ก็เหมือนเป็นผ้าขนหนูผืนใหม่
เออเอาไปตั้งอยู่นี่กินได้นะจ๊ะ
นี่ค่ะคือคุณก้อยคุณก้อยนางสาวสาวิตาโพกลัด
อายุ สี่สิบห้า ปีเป็นพยาบาลแล้วก็เป็นเจ้าของร้านรักณคาเฟ่
เล่าให้ฟังค่ะว่าจริงไอเดียได้มาจากลูกค้ารู้ไหม
เพราะว่าลูกค้าเขาเอารูปเครปผ้าขนหนูมาให้ดูแล้วก็บอกว่า
เนี่ยพี่ก้อยพี่ก้อยพี่ก้อยทำแบบนี้ให้หนูหน่อยสิหนูอยากกิน

หนูไปเจอรูปนี้มาปรากฏว่าคุณก้อยก็ทำตามตัวอย่าง
แล้วก็เสริมสไตล์ของทางร้านไปด้วยคืออันนั้นเขาอาจจะไม่มีที่คาด
คุณก้อยก็มาเติมที่คาดให้แบบนี้แล้วก็เอาไปโพสต์ในเพจร้าน
ลูกค้าเห็นลูกค้าโทรมาสอบถามเพียบเลยค่ะ
ตอนนี้นะวันหนึ่งจองเครปผ้าขนหนูมากกว่าวันละร้อยชิ้น
แต่ด้วยความที่คุณก้อยเองเขาก็เป็นนางพยาบาลด้วยก็ทำไม่ทันนะคะ
แล้วคุณก้อยบอกว่ากระแสตอบรับดีมากขายไม่แพงด้วย
ชิ้นนี้ขายห้าสิบบาทเองนะคะแล้วช่วงนี้ขายได้นะ
วันหนึ่งประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ชิ้นอุ้ยก็ได้รายได้วันหนึ่ง สองพัน กว่าบาทแล้วนะคะ
ซึ่งเครปผ้าขนหนูของทางร้านเนี่ยเขาทำเป็นเมนูของหวานปกติเลย
คือจะเป็นเครปเย็นช็อกโกแลตไส้ครีม
ขั้นตอนการทำเนี่ยเหมือนทำเครปปกติเลยค่ะแค่ต่างตรงการพับ
พับเนี่ยเขาจะพับแบบม้วนเหมือนผ้าขนหนู
แล้วก็เอาผงโกโก้มาโรยบนผิวเครปให้มันเหมือนกับเส้นใยของผ้าขนหนู
แล้วก็จัดทรงให้สวยงามค่ะซึ่งเวลาเอาไปแช่เย็นนะคุณ
แล้วเอาออกมานะอากาศร้อนแบบนี้ตัดไปเนี่ยข้างในมันจะมีครีม
มีความหวานของโกโก้มันจะนุ่มมันจะเนียนมันจะละมุนมาก
ผมนึกว่าพออากาศร้อนเราเนี่ยไปแช่เย็นแล้วเราเอาออกมาเนี่ย

ไม่ได้เดี๋ยวน่าจะเลิกโกโก้หมดนะคะ
นึกว่าเป็นผ้าขนหนูเอ๊ะใครเอาผ้าเย็นไว้ในตู้เย็นเนี่ย
เอาออกมาแกะห่อเช็ดหน้าทันที
อันนี้ต้องกินค่ะถึงจะชื่นใจถึงจะสบายใจนะคะ
และที่ร้านเนี่ยเมื่อกี้ดิฉันเห็นแว๊บมีเมนูอื่นอีก

ราคาอยู่ที่๑๕๐บาทนะคะ
เพราะฉะนั้นใครอยากไปเนี่ยก็ไปได้เลยที่ร้านรักนะคาเฟ่

ใช่ค่ะร้านนี้อยู่ที่ร้านรักนะคาเฟ่
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเอาบอกบ้านเลขที่ร้านเลยแล้วกัน

เปิดทุกวันเลยตั้งแต่สิบโมงเนี่ยเปิดแล้วจนถึงหกโมงเย็นนะคะ
แล้วก็เครื่องดื่มเขาก็น่าทานนะ
ดีนี่เป็นของรับประทานช่วงหน้าร้อนพอดีเลย